ผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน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
โอ้โหคุณผู้ชมครับแม่ฟังเพลงพี่ไมค์นะครับ
ร้องผิดร้องถูกแต่อารมณ์บุญผลายามเช้าแบบนี้นะครับ
ก็เลยต้องมาใส่ที่สีสันข่าวเช้าไทยรัฐครับผม
ขอสักหน่อยนะครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
อารมณ์แบบนี้แหละครับผมอยากบอกได้คำเดียวว่าเพลินแน่นอน
ไปดูเรื่องปัตเตอร์เลียนกับหนูน้อยจะเด็ดไม่เด็ดแค่ไหน
เชิญชมได้เลยครับ เรื่องตัดผมใครๆก็บอกว่าเป็นเรื่องยากสำหรับเ
ครับ เพื่อนผมร้องไห้ทุกราย สำหรับผมแล้วครับ สบายสบายหัวเราะอย่างเดียว ใจดีสู้ปัตเตอร์เลียนไว้ ตัดเร็วๆหน่อยลุง ผมจักรจี ไม่พูดมากอาการมัน
บอกพูดมากเจ็บคอจ้า
ก่อนกินก็ต้องมีกิจกรรมเด็ดเรียกน้ำย่อยกันก่อน
อาหารจะได้ลงสู่กระเพาะอย่างเต็มที่
หวาดเสียวหวาดเสียวกันสักนิดครับคุณผู้ชม
เมื่อรถบรรทุกคันนี้ไม่มีที่กลับรถจะทำอย่างไรกันดีล่ะครับ
ก็ค่อยถอยถอยถอยแล้วโยกสมาธิต้องดีมาก
ถ้าถอยยาวกว่านี้มีสิทธิ์ตกลงข้างล่างทันที
หวาดเสียวหวาดเสียวแล้วก็ผ่านไปได้ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ ถ้าเป็นผมถอยรถนะครับ

หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชม